ก็อย่างที่เราเคยเกริ่นไว้ตอนก่อนจะพักครึ่งพักครึ่งอะไรวะพักพักพักครึ่งของรายการเรา
ก็กลับมา ตามสัญญาอย่างที่บอกเราจะมาพรีวิว ทีมในพรีเมียร์ลีกอืม
แต่เราก็คงไม่ไม่ซัดทั้งหมดยี่สิบมั้งพี่บอย

ถ้ายี่สิบทีมเนี่ย เอ่อ
ทีมเล็กคนจะฟังหรือเปล่าเราไม่แน่ใจ
คือจริงอาจจะมีคนฟังแต่แบบเราไม่เมคชัวร์
ใช่แต่ถ้าเกิดในอนาคตอันใกล้
ทางแบบคุณผู้ฟังเขาอยากที่จะฟังทีมอื่นด้วย
ก็คอมเมนต์แล้วเดี๋ยวปีหน้าเราจะทำทั้งยี่สิบทีม
อ่าได้ถ้าเรายังมีแรงเหลือพอ

ก็ตอนนี้ต้องแจ้งก่อนว่าเราจะมาอัปเดตหกทีม

สองคือเราอัดกันช่วง
วันหนึ่ง เรียกว่าหนึ่งอาทิตย์แล้วกันก่อนที่จะบอลจะเตะ

แต่ว่าเราก็ข้อมูลบางอย่างมันอาจจะไม่อัปเดตตอนออนแอร์ไปแล้ว
อันนี้ก็ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับเผื่องงว่าบางบางทีแบบทีมบางทีมเนี่ยได้นักเตะคนนี้ไปแล้ว
แต่เรายังไม่ได้พูดถึง ครับก็ อ่ามาว่ากันเลยไหมพี่บอยถ้างั้น ใช่
ได้ครับ เริ่มมาที่ทีมแรกเลย
ในเรื่องของตลาดซื้อขายทั้งขาเข้าขาออกเนี่ยนิ่งแล้ว
แล้วก็ไม่น่าจะมีการซื้อตัว อะไรอีกแล้ว ในช่วงที่เหลือของตลาดซื้อขายที่เหลือหนึ่งเดือน นะครับ อ่า อืม
ผมขอเรียกเป็นราคายูโรแล้วกันก็คือห้าสิบสองจุดสองล้านยูโร
ถือว่า ถือว่ายังไงถือว่าโหดไหมพี่บอย โหดมาก
คือเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงมองผมมองว่าโหดละกัน
ผมกำลังจะบอกว่ามันตอบโจทย์มันตอบโจทย์ดูแล้วตอบโจทย์จริง ใช่

คนนี้ สามสิบห้า ล้านยูโร
ค่าตัวก็ไม่แพ้ไม่ไม่ถูกแล้วก็ไม่แพง ก็คือ สามสิบห้า ล้านยูโร อ่ากลาง
แล้วก็เล่นได้หลากหลายกว่า

ทำไมถึงปล่อยฟรีเนาะไม่เอา เงินเขาซะหน่อย ก็
ก็สัญญาหมดพอดีก็เลยปล่อยไปเลย ไม่ต่อสัญญานะครับ ครับ
ก็คือขอย้อนกลับไปซีซั่นที่แล้วนะครับ
เรียกว่า ไปวิ่งเล่นอยู่แถวโซนท้ายตารางครับ ไม่ดีเอาซะเลยแหละ
หนีตกชั้นเลยจนแบบมีหลายทีมแซวว่าเฮ้ย

ในแบบชั่วโมงฟุตบอลอย่างนี้ผมว่ายาก
แต่ก็เขาก็รีบาวกลับมาได้ดีจนกระทั่งจบอันดับห้าได้สำเร็จนะครับ
เก่งถือว่าเก่งถือว่าเป็นกุญสือที่น่าสนใจนะ
อาจจะเป็นสิ่งที่แฟนบอลจะผิดหวัง
แต่ถ้าเทียบกับผลงานแล้วผมว่าก็น่าประทับใจในระดับหนึ่งทีเดียว
ก็คือถ้ามองก็คือจากทีมที่แบบต้องหนีตกชั้น อืม
คือบอลอ่าถ้าถ้าไม่พูดถึงผลงานอะ

เล่นค่อนข้างสวยงามแล้วก็ดูดูน่าเชียร์ ดูน่า
น่าจะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยนี่มันคือทีมทีมที่เราเคยหลงรัก
เหมือนมันจะกลับมาแล้วนะครับ

คืออาจจะยังไม่เนียนเท่าแต่ผมว่าใกล้

มองในฐานะคนแบบคนนอกสุดๆอะคือรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทีมมันมาถูกทางนะ

เหมือนที่บอกไปก็คือการเปลี่ยนแปลงภายในทีมเนี่ยถือว่าน่าสนใจ
แต่ว่าอันนี้เราก็ต้องบอกว่าเราอัดกันในช่วงที่ฤดูการยังไม่เริ่ม

ของจริงเป็นยังไงไม่รู้อีกเก้าเดือนค่อยว่ากัน
แต่ตอนนี้เรามองว่า ถูกต้องถูกตัวและทำผลงานได้ดี ในการซื้อขายนะครับ
สิ่งที่เห็นอย่างแรกนะครับในมุมมองของผมก็คือว่า
ก็คือแก้ปัญหาเรื่องของความตื้นของสคอร์สอะ
ไม่น่าจะขยับไปเล่นริมเส้นหรืออะไรแล้ว
คิดว่านะคิดว่านะ ใช่ใช่ ใส่เบอร์เก้าไว้นี่ใช่ไหม
จริงเรื่องของเบอร์ กับสไตล์การเล่นของนักเตะมีมีผลนะเกี่ยวข้องเกี่ยวข้องกันมากๆด้วย
สะท้อนว่าจริงเขาไม่ใช่กองหน้าแบบสไตล์เบอร์เก้าแต่จริงเขาเหมือนเป็นตัวแบบกองหน้าครึ่งอะ
กองหน้าแบบสไตล์เบอร์เก้าเหมือนกันแต่ว่าเขาเป็นที่ที่สามารถเล่นแบบเชื่อมเกมได้
คือเขาสามารถแบบลาก ไปรับบอลจากแนวลึกอะแล้วเขาลากขึ้นมาได้อะ
เป็นกองหน้าที่ทำชอบทำฟาวกองหลังอะ กองหลังต้องกลัวนะ ต้องกลัวต้องกลัว
กองหน้าคนนี้ไม่ธรรมดา แล้วก็ แต่ว่าด้วยราคาที่ซื้อมามันค่อนข้างแพง
นะครับ ยังไงก็แพงก็ถือว่าเป็น ถ้าเปรียบเทียบก็คือ กับอายุอนามใดแล้ว
นี่คือ ไอโฟน รุ่นที่แพงที่สุดความจุเยอะที่สุด อ่า เป็นรุ่นโปรครับ
Pro Max แล้วแบบ เอ่อหน่วยความจำของรอมเนี่ยเยอะที่สุดด้วย ก็ถูกตั้งความหวังไว้สูงแน่ๆนะครับ อืมอืม อืม
คือไม่ว่ายังไงก็ต้องถูกตั้งความหวังแน่นอนแม้ว่าเราจะเคยพูดมาหลายครั้งก็ตามว่า
นักเตะกับราคามันไม่มันไม่ใช่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวกัน แต่แน่นอนแหละเราจ่ายไปขนาดเนี้ยมันความคาดหวังมันต้อง
แล้วอย่างเขาเป็นบิ๊กเนมด้วย ยังไงผลงานก็ต้องแบบ ถูกตั้งความหวังไว้อยู่แล้วแหละ นะครับใช่ใช่
แล้วก็ความสำเร็จของอาเซนอนก็น่าจะขึ้นอยู่กับตัวของเชซุสด้วย
ทำไมทำไม มันไม่คาดหวังหนึ่งคือมันไม่เกิดความคาดหวังด้วยราคาที่โอเคแล้วกับความที่อย่างที่บอกอะ
ด้วยนะ เพราะจริงตัวของฟิเชนโก้มันก็คล้ายที่ผมบอกก็คือ ทางซ้ายแน่นอน
เรื่องของ lack of depth อะก็คือ มันมันแก้ปัญหาเรื่องความตื้นของของกลุ่มกำลัง อ่า
ใช่ ซึ่งตัวของซิเชนโก้อะถ้าดูให้ดีครับเขาเล่นสามารถเล่นแบ็
ได้แล้วจริงเขาสามารถเล่นเป็นตัวริมเส้นทางด้านซ้ายได้ด้วย
คือ ต้องมองว่าฟุตบอลสมัยนี้การซื้อนักเตะที่สามารถเล่นในหลายตำแหน่ง
มันเริ่มมันเริ่มเห็นเยอะขึ้นใช่คือถ้ายกตัวอย่างแบบเอาง่ายที่สุดคือ
ก็คือแบ็คซ้ายเซ็นเตอร์ทางซ้ายแล้วก็กองกลางตัวรับ อืม อ่า

โลกนี้ผมว่าไม่มีใครสู้จอห์นโอเชได้แล้วครับ จริง

ใช่แล้วก็คิดว่าคิดว่าตัวเขาเองพอมันไม่เกิดแรงกดดัน
นั้นการที่เขามาอยู่กับทีมที่ไม่ได้โดนคาดหวังสูง
เขาจะกล้าเล่นอันนี้เดาเดา ใจเขาจะเล่นแล้วก็ฟอร์มการเล่นเขาอาจจะดีขึ้นกว่า อืม อืม
เป็นไปได้เป็นไปได้ เห็นด้วยผมว่าน่าจะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะคุ้มที่สุด
แต่ถ้าตัวที่ไม่ต้องซื้อแต่ผมจับตามองเขาเป็นพิเศษ

คนนี้เป็นกองหลังครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาถูกปล่อยยืมไปหลายทีมาก อืม
คือมันเป็นนักเตะที่ควรจะได้เล่นทีมชุดใหญ่ได้แล้ว
แต่ว่าซีซั่นนี้เหมือนตั้งแต่ปิดฤดูกาลเลยครับ
ก็ก็น่าสนใจแหละว่าแบบ
จะเข้ามาเสริมในช่วงในแบบความลึกของแนวรับ
ก็น่าจับตามองแต่ว่ามันก็มีความ
ก็ต้องมาลุ้นก็ต้องมาลุ้นกันว่าแบบจะรอดไม่รอด
สปอยหรือไม่ใช่สปอยบอกแอบบอกเลยว่าแก่กว่าผมแบบไม่เท่าไหร่เองนะ
แม้ว่าแบบจะมีช่วงที่แบบเขาไปเป็นผู้ช่วยให้เป๊บก็ตามแหละ
แต่ก็ ก็ถือว่าเป็น ผู้จัดการทีมนะครับที่มีความ ไฟแรงเป็นคนหนุ่มแล้วก็ passion ฟุตบอลที่สูงมาก
จริงเพราะว่าผมเคยดูสารคดีชื่อเดียวกันเนี่ย
ความบ้าคลั่งในฟุตบอลเขาสูงมากแล้วก็ดูเหมือนเขาเงียบนะ

กำลังจะบอกเลยว่ามันคล้ายกันตรงที่เขาเป็นนักเตะที่มีชื่อ มาก่อน อืม
ใช่แล้วดุเหมือนกันด้วยนะคือเป๊บเนี่ย โอ้ยในห้องพักแต่งตัวเนี่ยโอ้ยังดุนะ
เข้ามาพูดคำแรกเลยพวกมึงหุบปากไม่ต้องพูด
นะครับก็น่าสนใจนะครับแล้วก็เรื่องของสไตล์การเล่นฟุตบอล
นะครับการสับเปลี่ยนตำแหน่งการยืนตำแหน่งเนี่ย
ทำได้แบบเนียนตานะครับแล้วก็ทำให้คู่แข่งคาดเดาการโจมตีได้ยากเหมือนกันนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่า อาร์เตต้ากับอาร์เซนอล
แล้ว อืม ใช่ แต่ว่า มันก็เป็นฤดูกาลที่เดิมพันอาร์เตต้าเหมือนกันนะเพราะว่าเขาได้ อ่าอยู่ที่ว่าปีนี้จะทำผลงานได้ดีแค่ไหน
การ support จากทีมแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อะพันเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้ อ่านี่คือ ทีมของคุณแล้วนะ

นี่คือซีซั่นที่คุณจะสามารถตบปาก

ใช่แต่ว่ามันก็ยากเหมือนกันเพราะว่า ทีมที่เป็นคู่แข่งอะ
เขาก็มีการขยับตัวที่ที่ดีไม่แพ้กัน ทำให้เราก็ยังไม่แน่ใจว่าช่องว่างและ ใช่
ระยะห่างระหว่างสเปอร์เชลซีอาร์เซนอลน่ะมันจะหดแคบลงได้หรือเปล่า
เป็นสามทีมจากลอนดอนที่ มาขิงกันตรงนี้ ใช่ใช่ใช่
ผมยังคิดว่า สุดท้ายแล้วไม่แน่อาฟนอนอาจจะจบที่แค่ที่ห้า

คือก็คิดคล้ายกันแต่แต่จะมองว่าอาจจะมีเบียดท็อปโฟร์ได้
คิดว่าเหมือนกันแต่ว่า รู้สึกว่า แน่ๆสามทีมที่เป็นสาม สี่ ห้าของปีที่แล้วน่าจะวนๆอยู่ที่เดิม
แต่อาจจะแบบเจอแรงเสียดทานเพราะว่ามันปีนี้มันมีปัจจัยเยอะนะ กลางปีเดี๋ยวมีฟุตบอลไม่ใช่กลางปีสิใช่ใช่ใช่
ปลายปีมีฟุตบอลโลกซึ่งกลับมาแล้วไม่รู้ผลงานจะเป็นยังไงอีกนะ
อันนี้ไม่ได้แค่พูดถึงอาฟนอนแต่หมายถึงทุกทีมเลย
มันมีปัจจัยที่แบบทุกคนไม่เคยเจอ อืม อืม

ใช่ใช่อารมณ์มันเหมือนแบบตอนช่วงโควิดนะครับ
เชฟยูก็ผลงานก็ดรอปลงอะไรอย่างเงี้ย
ก็คิดว่า อันดับห้าน่าจะ ใกล้เคียงที่สุด
แต่ก็อย่างที่บอกมันมีโอกาสติดท็อปโฟร์อยู่แล้ว
แต่ว่าด้วยกันเราก็ดูจากการซื้อตัวจากอะไรกับการเป็นการคาดเดา
แล้วอย่างคือเราพูดกันก่อนที่ฤดูการจะจบในอีกเก้าเดือนข้างหน้า
ใช่เรายังไม่รู้เรายังไม่เห็นนักเตะสักแมทเลย
คือผมไม่ขอนับแบบเกมอุ่นเครื่องนะผมไม่ขอนับทุกกรณีเลย อืม ใช่
ใช่ นะครับอ่าทีมต่อไปเลยไหมพี่บอยนะครับ
ที่สองครับเป็นทีมที่ค่อนข้างนิ่งแล้วเหมือนกันนะครับ
เหลือแค่ขาออกว่าจะมีขาออกเพิ่มไหม
นิ่งจน นิ่งจนน่ากลัว
ราคาเจ็ดสิบห้าล้านยูโรอันเนี้ยมันเหมือนเป็นแบบ

หมดหน้าตักนะครับแล้วที่เหลือก็แบบซื้อแบบเล็กน้อย

แต่ยังมันจับความรู้สึกได้ว่าเฮ้ยเขาเล่นได้
ดีไม่ดีไม่รู้แต่รู้สึกว่าลงไปแล้วไม่รู้สึกเป็นส่วนเกิน
ก็เล่นอยู่ในอังกฤษแล้วก็คงได้ฝึกฝีเท้ามาค่อนข้างโอเค
แล้วก็ฟูแลมก็เป็นศูนย์ฝึกฟุตบอลที่ดีนะเอาจริงก็ดีนะ
แต่ตัวความหวังตัวคือคาวาโยมีความรู้สึกแบบ
จริงผมมีอีกสองคนนะความหวังที่จะบอกว่าเป็นความหวังก็คงไม่ใช่

แล้วก็ทาคุมิมินามิโนที่เพื่อนพี่ตะก็บอกว่าเขาไปแน่
ก็ได้ไปเล่นที่โมนาโกก็น่าจะได้ เล่นตัวจริงมากขึ้น
คงได้เล่นเลยแหละเพราะว่าด้วยฝีเท้าเขาก็ไม่ได้ขี้เหล

ดับคือถ้ายังอยู่พรีเมียร์ลีกคือแบบอยู่เป็นตัวจริงทีมระดับกลางๆค่อนท้ายได้อะ

นี่มาเล่นอยู่กับลิเวอร์พูลเขาก็ยิงมันไปหลายลูก แต่ผมว่าเขา
วิธีการเล่นอาจจะไม่ค่อยเข้าน่าจะก็จริง
สุดท้ายก็เทพอันเชิญเทพออกจากทีมเรียบร้อยแล้ว

เขายินดีต้อนรับคืออ้าแขนแบบเหมือนโทนี่สตาร์คครับ อืม
แล้วคือบอกเลยนะปีนี้ลิเวอร์พูลอะ
มีโอกาสสูงที่จะแบบไม่ได้เข้ารอบลึกฟุตบอลต่าง

มันขาดตัวนำ ใช่เอานี่นี่พูดจริง เพราะในทีมไม่มีเทพแล้ว

คือคือโอเคแหละถ้าเรื่องแซวเรื่องเทพก็ว่าไป
แต่จริงอย่าลืมว่าเขาลงมาทำประตูลูกประหลัด
หลาดนาทีประหลาดอยู่เรื่อยนะ
ตอกส้นเข้าอะไรอย่างเงี้ย เออเขาเป็นตัวเขาเป็นตัวดัมมี่นะ
แล้วแบบเราเราไม่มีตัวนี้แล้วนะ
ก็ต้อง เอ่อก็ต้องมาลุ้นกันนะว่า ทำไงล่ะ
จังหวะที่แบบบางทีมันตันแล้วเอาตัวอย่างเนี่ยตัวอย่างนี้มันไม่มีแล้วเนี่ย
ไม่มีแล้ว ไม่มีจริงไม่มีจริงเพราะว่าหาไม่เจอเหมือนกัน ใช่เนี่ย
มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ น่ากังวลกับลิเวอร์พูลปีนี้ อืม
ใช่แล้วก็เหมือนที่พี่ตาพูดเลยก็คือว่า
มันเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่
มิโน่เนี่ยเผลอเนี่ยเขาอาจจะเป็นนักเตะขาออกคนสุดท้ายของลิเวอร์พูลด้วยซ้ำ

ตอนนี้มีทีมเอ่อเสื้อขาวดำจากอิตาลีเขา กำลังแบบมองๆอยู่เขาอยากได้อยู่เหมือนกันก็ อ่า

ไม่แน่ไม่แน่ แล้วคิดว่าไปแล้วเล่นได้ด้วย ไปแล้วเล่นได้ดีตรงนั้นด้วย
เขาอาจจะไปซัพพอร์ตแบบดูซาวาลาโฮวิชอะไรอย่างเงี้ย

มาลุ้นกันนะสำหรับแฟนหง

เพราะว่า โอเคแหละเราได้ดาวินนูนเยสมา

อย่าลืมว่า โชต้าก็ยังไม่ได้ฟิตเต็มร้อย

ใช่ใช่ใช่อาจจะเต็มที่คือฮาวิเอเลียตเล่นได้ไหม
คือลงไปมันกระดูกมันยังคนละเบอร์สำหรับตำแหน่งนั้นมันเป็นตำแหน่งสำคัญ เพราะจริงผมว่าตำแหน่งที่เขาถนัดจริงๆอะตำแหน่งเขาเหมือนแบบ ของของตัวฮาวิเอเลียนะเหมือนเบอร์
ตัวลุกแบบจ๋าๆแบบซาร่าอย่างเงี้ย เป็นตัวทำเกมเป็นตัวทำเกมตรงนั้นมากกว่า ซึ่งนั่นแหละที่ที่คิดว่ากองหน้าถ้าเกิดขาดฟิร์มิโน่ไปอีกคนเนี่ย น่ากังวล
กลางตัวลุกมาก่อน ใช่เขาเล่นกลางกลางได้ด้วย
หลายครั้งที่จะเห็นฟิมิโนเล่นเป็นกองกลาง
เขาก็ทำได้ดีนะครับก็จะเป็นอันหนึ่งที่ถ้าเกิด
ปีนี้ขาดฟิมิโน่ไปอะ ต่อให้ได้ดาวินนูนเยสมาแล้ว
ใช่แล้วมันต้องจูนกันใหม่ทั้งหมด
นี่นี่เขายังไม่นับเรื่องการจูนจูนกองหน้านะจูนเกมลุกเนี่ย ซึ่งเราก็เห็นจากเกมอุ่นเครื่องว่ามันยังมีขาดมีเกินอยู่ อืม
เล่นกันไม่ได้ ไม่ได้เนียนตาเหมือนแบบ อ่าคู่สามซาร่ามาเน่เฟมิโน่ที่แบบ เหมือนมีตาหลังตาข้างกันตลอด นั่นแหละ ใช่ไหม อืมจริงจริงจริง
อันนี้คิดว่าเป็นส่วนสำคัญของลิเวอร์พูลเหมือนกัน

ก็น่าจะเป็นเรื่องของความเข้าขาด้วยไม่ใช่ฝีมืออย่างเดียวแล้วมันเป็นเรื่องของความเข้า
วนอยู่คนเดียวแหละจะไม่เหมือนมาเน่ที่จับจะรู้ว่า

ส่วนตัวคือว่าผมว่าฮาแลนด์ผ่านประสบการณ์ เวทีฟุตบอลระดับสูงกว่านูนเยส

ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นฮาแลนด์ที่ทำได้ดีกว่า
แต่พอเห็นเขายิงข้ามคานก็ใจเป้าเหมือนกันนะ
แอบกระซิบบอกว่าผมไม่เลือกทั้งสองตัวผมไม่มั่นใจทั้งคู่

ผมว่าเพราะผมว่า ฮาแลนด์ยังต้องพิสูจน์ กับกองหลังพรีเมียร์ลีก
แล้วก็การป้อนบอลของเพื่อนร่วมทีม
ผมมาดูย้อนหลังเพราะว่าผมหลับ
ก็คือว่าผมก็เห็นแล้วว่าแบบ มันมันยังมันยัง มันยังต้องปรับอะไรเยอะ

คือคล้ายกันกับ กับใช่กับลิเวอร์พูลเลย มาเน่เลย
คือพอแบบมันขาดตัวที่เป็นแกนหลักอะ
แต่เขาคือตัวหลักในการทำเกมลุกของหน้า
แม้กระทั่งริ ยัตมาเลสที่อยู่กับทีมมานานก็ยังทำได้ไม่ดี ขนาดนั้นอืมอืมอืมอืม
คอยคุมตรงนั้นได้คอยทำเกมลุกได้
ที่เป็นตัวแรกที่น่าจะ อุ้มชูไอ้เด็กคนนี้มา
ความน่ากลัวยิงวันนั้นโอเคมันอาจจะเล่นไม่ได้ดีนักแต่
จังหวะยิงจังหวะอะไรมันเข้าฮอตได้น่ากลัว
ข้ามไปก่อนเดี๋ยวเราไปพูดถึงตอนอยู่ตอนทีมเขาแล้วกัน
ลิเวอร์พูลนะครับ ใช่ใช่ เออเดี๋ยวหลุดหลงไปหน่อย
แต่ว่าทรงก็เล่นร่วมกับทีมได้แน่
แต่เขาก็อาจจะได้โอกาสมากขึ้นจากจากตำแหน่งกองกลางที่อายุ

มันยังมันยังไม่ถึงจุดที่เราเราจะบอกว่าสามคนนี้เป็นตัวหลัก
โอ้โหยังแต่ว่าแต่ว่าน่าจับตามองนะ
คือเป็นตัวหลักนะที่นี่คือมานั่งสำรองนะคือเป็นตัวที่ลงไปเปลี่ยนเกมได้ลงไปช่วยมันยังไม่มี
คือถ้าสมมุติว่าวันนี้ในมานั่งสำรองมี รองเจมส์อยู่เนี่ยรองเจมส์น่าจะเป็นตัวเลือกแรกๆด้วยซ้ำก่อนเด็กพวกนี้
แต่ว่าด้วยตำแหน่งด้วยแท็กติกก็ว่ากันไปก็คงอาจจะไม่ใช่ลอง ต้องไปดูอีกทีนึง
แต่ว่าแค่ว่าถ้าตามชื่อฉันก็ยังคงเป็นรองเจมส์อยู่ที่เป็นแบบตัวที่จะสอดแทรกขึ้นมาได้เยอะ

แล้วโอ้โหล่าสุดเห็นลุคล่าสุดปะล่ะ

เคราเต็มไว้หนวดไว้เคราเออเท่เป็นเป็นอยู่ก็เป็นชาวร็อกเข้ามา
แล้วยังไม่รู้สึกว่าเฮ้ยเจมมิลเนอร์มันยังไม่แก่เลย
ก็เดี๋ยวเรามารอดูว่าลิเวอร์พูลกับการซื้อที่ เหมือนจะเยอะ

มันไม่ได้ปรับโฉมทีมขนาดนั้น

ขาออกเนี่ยปรับโฉมทีมไปเยอะเลยล่ะ

แต่คิดว่าโอเคด้วยวิธีการเล่นของเจนครอป ที่

ก็น่าจะยังพยุงทีมได้ดีอยู่

ก็คิดว่าคงคงมีลุ้นเบียดแย่งแชมป์ถ้าโชคดีก็อาจจะถึงแชมป์

ปีนี้ยังไงก็ลุ้นแชมป์แต่วิธีการซื้อแบบนี้

อันนี้ในในใจเราคิดเองว่าในบอร์ดก็ต้องมีคุยกันว่าปีนี้อาจจะไม่ได้คาดหวังมาก อืม
เพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าจริงถ้าเรามองอะ
ถ้าลิเวอร์พูลจะเอาแชมป์อะ มันต้อง
มันไม่ซื้อแค่นี้แน่ มันต้องเสริมอะไรที่แบบดูปังกว่านี้
ใช่ คือเหมือนเหมือนฤดูกาลนี้ก็แบบเออ

ต้องแย่งแชมป์แหละแต่ไม่เป็นไรไม่ได้ก็

ก็เลยคิดว่าแบบอันที่สอง
ก็น่าจะเป็นที่สองกับอาจจะถ้วย

แต่ก็อยากได้แชมป์นะก็เล่นเล่นได้แชมป์เถอะ เหมือนกันครับ
ก็ เรามองกันว่าน่าจะจบที่อันดับสอง อันดับสองครับผม
ทีมต่อไป อ่า เป็นทีมสุดท้ายของ episode นี้ ก็คือ ท็อตแนม ฮอตสเปอร์
อ่า ทีมนี้ ขนลุกนะ เอาจริงๆขนลุกเลยแบบการเสริมทัพของ อืม
พวกเขานี้จี๊ดจาดมากมาก น่ากลัวมาก ขาเข้าของพวกเขาก็คือ น่ากลัว

เอาเหรอ เออแล้วมันสีแดงสีแดงเหมือนกัน ใช่ เขา

คนนี้ก็คือ สิบสี่จุดเจ็ด ล้านยูโร

ได้มาจาก อิตาลีฟรี
มันมีเหตุผลอันนี้ผมบอกเลยมีเหตุผล
มีเหตุผล เดี๋ยว เล่าให้ฟัง อ่า
ความโหดคือเข้ามาแล้วหกคน

ซึ่งถ้าคิดกันตามจำนวนนะตามตัวเลข

ถ้าเอามาแล้วแบบได้ลงหมดเนี่ย

อายุเยอะแล้วก็คงไม่ได้ลงตัวจริงเป็นหลัก

อันนี้พูดในฐานะที่ดูฟรัมตันก็
ผมจะขัดใจเวลาที่แบบเขายืนตำแหน่งเขายืนได้แย่มาก อืม
มาดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นในซีซั่นนี้นะครับ
แล้วก็มาอยู่ทีมใหญ่ ทำให้สถานการณ์ของการ อืม
มันแซ่บอะ มันแซ่บนะครับ อืม
ที่จะเข้ามาช่วยเสริมเกมรุกของทีม นะครับซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันแหละว่าว่าจะยังไงแต่
แต่ถามว่าตามชื่อฉันมันน่ากลัว น่ากลัวมาก
จะทำให้เขาแบบฝีปากกล้าขึ้นหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้ ยิ่งมาอยู่ทีมใหญ่แบบนี้นี่ ไม่รู้เหมือนกัน ใช่
เท้าขวาเขาคือถือว่าแบบอ่อนแอวีคมากๆอะไรเงี้ยอาจจะเป็นจุดอ่อนที่แบบ เวลาถูกบีบอย่างเงี้ยแล้วบีบให้เข้า อ่ามันก็จะยากนิดนึง เล่นในทางเดียว
แต่ก็เชื่อว่าถ้าเขายังฟอร์มดีเหมือนซีซั่นที่แล้วในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังนะ
สเปอร์ก็จะมีทีเด็ดที่ขาดจากเขาค่อนข้างเยอะ อืมค่อนข้างเยอะ นะครับ อืม
ไม่ไม่รู้ว่าจะส่งผลต่อการลงสนามหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ แต่ก็คิดว่าคงจะถ้าถ้าไม่ไม่มีปัญหาอะไรก็คิดว่าคงเล่นกับสเปอร์สบายแหละ อืมอืมอืมอืม
เพราะว่าเขาเล่นกับไบตันมาสี่ ตอนเล่นตอนเล่นไบตันเป็นตัว ที่ดีตน
น่ากลัวตัวหนึ่งในแผงกองกลางของของไบรตัน ใช่เห็นด้วยครับเขาเล่นดีมากนะครับ แล้วก็ตัว backup นะครับผมก็คืออีวานเปริซิช
ทำไมพี่ไม่รู้สึกมันจะ back up วะพี่มันจะได้สอดแทรกลงอยู่เรื่อยๆแน่เลย ผม ไม่แน่ใจคือคือ คือ อย่างแรกเนี่ยคือเปริสิตอายุเยอะแล้ว อ่า
พลังกายแบบ แน่นเปรี้ยมากแบบเขาเขาเป็นคนที่แบบวิ่งขึ้นสุดลงสุดได้แบบ ไม่มีอาการเหนื่อยหอบอะเขาเขาเขาอึดมาก
เขาสามารถเล่นวิงแบ็คได้เขาสามารถเล่นปีกซ้ายได้
คือเขามีมิติในการเล่นค่อนข้างเยอะ
แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าในสีเสื้อสเปอร์เขาจะเล่นได้ดีหรือเปล่า
กับนักเตะอายุประมาณนี้แล้วก็
ในตำแหน่งเขาที่อาจจะไม่ได้ต้องการความวูบวาบมากนัก

มันอาจจะยืนคุมเกมได้อะไรอย่างนี้

ถ้าฟอร์มเขาดีเหมือนประมาณช่วงปีสัก

เพราะว่าผมผมว่า

ปีสองพันสิบเจ็ดสิบแปดเขาเขาดูเก่งมากมากแบบ

เคมองลองเล่เนี่ยผมไม่แน่ใจว่า

แล้วก็อาจจะได้ยืน

เหมือนจะแบบหลงไหลในแผนการเล่นที่แบบ

ผมว่าแกร่งกว่าแกร่งกว่าปีที่แล้ว อืม

ผมว่าถูกต้องถูกตัวอยู่เหมือนกัน

จนผมคิดว่าเขามีโอกาสที่จะ
จบอันดับสามได้เลยในซีซั่นนี้

ใช่ทีเนี้ยความน่ากลัวเขาเนี่ย

นี่เขาคือบิ๊กเนมของของของวงการฟุตบอลนะ คิดว่า ใช่
คิดว่าน่าจะทำให้มันน่ากลัวและวูบวาบขึ้นแน่
ผมว่า มีโอกาสถึงสอดแทรกในการลุ้นแชมป์ด้วยซ้ำ คือดูจาก
ตัวดูจาก ความกระหายของทีมเขา ใช่ใช่

แล้วก็มาแผ่วตอนปลายที่แบบ ตกไป อาจจะเป็น
อาจจะขึ้นมากดดันสองทีมใหญ่ได้
อืม มีความแบบบ้าบ้าระห่ำเป็นกองหน้าอีกคนที่จะทำฟาวกองหลังอะ
อาจจะมีใบเหลืองใบแดงว่อนได้อยู่เหมือนกัน

ก็ตอนนี้ก็ว่ากันไปสามทีม
แล้วก็ ติดตามเราได้แล้ว

นะครับก็ยังไงก็ยังติดตามเราเหมือนเดิม
เวลาเดิมวันเสาร์บ่ายสองโมงนะครับ

นะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามเราตามช่องทางเดิมเลย

สต์เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ
นาที